รอดมาจากจุดที่เขาปะทะกันที่เขายิงกัน
ชีวิตเขารอดแล้วสิ่งที่เขาอยากคือกลับไทย

ตอนนี้นั่งกันอยู่หกคนครับ ซึ่งเราหนีตายมาเนี่ยเรามี
เป้สะพายใบเดียวครับ ของเราไม่ได้เอามาเลยทรัพย์สิน
จักรยานตู้เย็นอะไรที่ผมซื้อไว้ที่แคมป์
เราอยากกลับไทยครับแต่ดูครับเขาทำเอาเรามาขายทำงานต่อครับ
คือตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือมากครับ เอาผมไปไว้ตรงที่ปลอดภัยตรงไหนก็ได้
มันจะไม่มีสถานที่พักพิงอยู่หรอประเทศนี้ เกิดสงคราม
ให้แรงงานไทยรอกลับไทย จะเอามาขายทำงานต่อเฉย
โอ้โห นี่แหละครับชะตากรรมที่คุณนัทเขาต้องเจอ ใช่
คลิปแล้วระบายเลยอะ เมื่อวานนะครับเมื่อวาน
ดูสิน้ำเสียงพี่เขาหนักแน่นมากเลยนะ
ว่าเขาอยากกลับไทยมีไหมที่ตรงไหน
เขาบอกเขาต้องทิ้งหมดเลยนะยานผ่าหน้าอะไรของเขาทรัพย์สินทุกอย่าง
แต่กลายเป็นว่านายจ้างขายเขาให้มาทำงานต่อที่อื่น
แล้วเขาก็ยังไม่ได้กลับประเทศบ้านเกิดครับ ค่ะ
เขาบอกเขารอดมาจากโมชาฟมิสตาคิมอะคุณผู้ชมฮะ
ที่เป็นนิคมเกษตรกรรมใกล้กับฉนวนกาซา อะตอนนี้
แล้วคุณนัทก็แหมออกแนว ประชดประชันนิดนึง
บอกว่าคนหนีตายมาเอามาขายทำงานต่อสุดยอดจริงประเทศนี้
แล้วก็บรรยายให้ฟังว่าเขากับเพื่อนรวมหกคนเนี่ย
หนีตายออกมาได้จากจุดที่มีการสู้รบทิ้งทุกอย่างเลย
แล้วพวกเขาเนี่ยไม่อยากเสี่ยงชีวิตแล้ว
อยากกลับประเทศแล้วอยากให้มีหน่วยงานไหน
ก็ได้มาช่วยเหลือพวกเขา ก่อนหน้านี้คุณนัทเขา
รายงานสถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารอิสราเอลกับกองกำลังฮามาสมาตั้งแต่วันแรกเลยนะ
พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตตั้งแต่วันเสาร์ ตอนสามทุ่มยี่สิบสองนาที
แล้วก็ระบุข้อความว่าผมรออยู่นะครับมาช่วยผมด้วย
อยากกลับบ้านไปหาครอบครัว แล้วสองฝ่ายเนี่ย
นำตัวแรงงานทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในเขตปลอดภัยทางภาคกลาง
ก็มีน้ำให้มีอาหารให้มีหลุมหลบภัยให้พร้อมเลย
แล้วตัวคุณนัทเองก็รอติดตามข่าวจากรัฐบาลไทย
ที่จะมารับตัวแต่ในที่สุดเขากับเพื่อนเนี่ยโดนนายจ้าง
ขายมาทำงานอื่นต่อโดยที่เขาก็ไม่ได้เต็มใจด้วยครับ
จนล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับสิบตุลาคม
ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกัน
อยู่สมัยปวชนะออกค่าแท็กซี่ให้ก่อนให้มาพักอยู่อาศัยกับเพื่อนใกล้สนามบิน
เพื่อรอหาตัวซื้อเองเลยอะ เดี๋ยวจะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับเร็วๆนี้ครับ
เที่ยวบินจากกรุงเทลอาวีฟมาเมืองไทยรับราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็เขียนข้อความว่ามันจ่ายตังค์ยังไงเนี่ย ครับ
แล้วก็เขียนอีกว่าใครบอกว่าน่านฟ้าปิดนั่งรถผ่านสนามบินก็ยังเห็นเครื่องบินบินขึ้นลงอยู่เลย ค่ะ
ในแอปพลิเคชันก็ยังมีขายตลอดผมตัดสินใจไม่รอทางการมาช่วยเหลือแล้ว
กำลังหาทางซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไทยเองใครมีเที่ยวบินราคาดีๆแนะนำผมด้วยครับ
นี่คือหนึ่งในแรงงานที่อยู่อิสราเอลแล้วก็รอดปลอดภัยมาจากพื้นที่ที่มีการสู้รบแล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้คือกรณีที่อยากกลับใช่ไหมแต่ว่ายังกลับไม่ได้